ทีนี้มาดูกรณีที่เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบเป็นชาว กัมพูชาครับ
ปรากฏว่าถูกน้ำร้อนลวกที่ช่วงขา
แล้วก็ใบหน้ามีบาดแผลโดยเฉพาะที่ดั้งจมูกเป็นแผลฟกช้ำ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ไปดูหน่อยว่าแผลน้ำร้อนลวกเนี่ยเกิดจากอะไร
แล้วแผลฟกช้ำที่ใบหน้ามันเกิดจากอะไร
ถ้าครอบครัวเลี้ยงดูลูกไม่ได้ดูแลไม่ได้จริง
ให้ส่งมาทางหน่วยงานของทางกระทรวงพม.
เขามีศูนย์ที่จะรับดูแลในกรณีแบบนี้นะคะ
ส่วนอาการของเด็กเนี่ยคาดว่าจะต้องดูแลอาการอีกสักพักหนึ่ง
แต่เบื้องต้นเนี่ยแผลที่น้ำร้อนลวกไม่ค่อยน่ากลัวมากนัก
คือไม่ค่อยอยู่ไปในชั้นลึกของผิวหนังเท่าไ

แล้วก็ที่จมูกจะหนักหน่อยที่ดั้งจมูกของน้อง
เจ้าที่ก็นำตัวน้องฟ้านามสมมุติ

สัญชาติกัมพูชาค่ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชนบุรี
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อ
ในแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลชนบุรีบอกว่า

อย่างที่บอกว่าขาทั้งสองข้างที่ถูกน้ำร้อนลวก

ให้ยาแก้ปวดสำหรับเด็กเป็นระยะ
ส่วนบาดแผลที่หน้าที่มีรอยฟกช้ำ

เพื่อดูว่ากระดูกใบหน้าร้าว

เบื้องต้นเนี่ยน้องต้องรักษาตัวอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
เมื่อเช้านี้ค่ะนางสาวเตือนใจเมียริน
อายุสามสิบแปดปีพร้อมสามี
เข้าพบตำรวจภูทรบ่อวินจังหวัดชนบุรี

ว่าไม่ได้ทำน้ำร้อนลวกใส่เด็ก

นำน้ำที่ต้มกำลังเดือด
อยู่ในหม้อนะอยู่ดีมาเทรถใส่ตัวเอง
บอกว่าน้องเอาน้ำร้อนมาเทรถใส่ตัวเองค่ะ
เพราะว่าน้องร้องขอเงินไปซื้อขนม
แต่ตัวเองไม่ให้น้องก็เลยทำร้ายตัวเอง
ซึ่งอ้างว่าน้องทำร้ายตัวเองเป็นประจำ
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะคุณผู้ชม

เตารีดนาบหลังเป็นแผลมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
จนต้องส่งไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็ก
หลังจากนั้นนางเตือนใจก็กลับไปรับตัวนะ
อ้างว่าสถานสงเคราะห์เด็ก

เพราะว่าน้องเข้ากับเด็กคนอื่นไม่ได้

พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เลยกำชับค่ะ
ให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่สังกัดกระทรวง
ก็เร่งลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมบ้านของน้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งก็ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะโดยเฉพาะการเร่งเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจของน้องอย่างเร่งด่วนแล้วก็ประเมินทางสังคมด้วยนะคะว่าครอบครัวนี้เนี่ย เลี้ยงน้องฟ้าได้หรือเปล่าถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ให้มาอยู่ในความดูแลของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเพื่อที่จะได้คุ้มครองสวัสดิภาพแล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจของน้องฟ้าให้สามารถกลับ